มีเหตุที่เราได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะ
เป็นภาพเหตุการณ์รถกระบะคันหนึ่งที่ไปจอดอยู่บนอาคาร

ของอาคารจอดรถของออยเขาที่กระทรวงสาธารณสุข
ปรากฏว่าใส่เกียร์ค้างไว้พอสตาร์ทปุ๊บ
รถถอยหลังตกอาคารจากชั้นหกเลย
แต่ว่าทีนี้นะฮะคนขับรถรอดตายปฏิหาร

หลายคนพอเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ถามว่า

ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะนี่คือรถเกียร์กระปุกนะคะ
เกียร์กระปุกอยู่ถอยหายไปไหนเลย

เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะขับรถกระบะ

กำลังจะขับรถออกจากลานจอดรถชั้นหก

ก็ไปทำธุระเรียบร้อยแล้วนะฮะเรื่องของ
การจดทะเบียนผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยนะครับ

คนขับก็เอื้อมมือไปเปิดประตูฝั่งซ้าย
ให้ผู้หญิงอีกคนที่เดินมาพร้อมกัน
ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด

จะเข้าไปนั่งในฝั่งคนนั่ง
ในช่วงจังหวะที่เขาเปิดประตูเสร็จเรียบร้อยแล้ว

พุ่งตกลงไปกระแทกพื้นด้านล่างนะครับ

คนขับและผู้หญิงอีกคนที่กำลังขึ้นอยู่เนี่ย

เดินออกมาแสดงว่าเขารอดตายอย่างวุดวิด

ผู้หญิงก็ตามมาหลังผู้ชาย

แต่ปรากฏว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายปลอดภัย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้

ทะเบียน หนึ่งทพรเรือ แปดสองเก้าสี่ กรุงเทพมหานคร ผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้ทะเบียน

ช่วงกระบะท้ายต่อหลังคานะฮะสภาพรถเสียหายทั้งด้านหน้ารถและกระบะท้าย
ชิ้นส่วนหลุดกระจายรวมทั้งหลังคาด้วย
แล้วก็มีอาคารจอดรถบริเวณชั้นสามตรงกำแพงกั้นก็พังเสียหายด้วย
เพราะว่ารถพอตกลงไปก็ไปกระแทกของที่กั้นชั้นสามด้วยเหมือนกันนะครับ
ส่วนที่กั้นของชั้นหกไม่ต้องพูดถึงเลยพังเสียหายหมดนะครับ
นายจีรพัฒน์วิรชาติวัฒนาอายุ ห้าสิบแปด ปีคนขับรถกระบะ
เกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง
ขับรถขึ้นมาจอดที่อาคารจอดรถชั้นหก
ตอนที่จอดรถได้ถอยหลังเข้าซอง
แล้วเผลอค้างเกียร์ถอยหลังไว้ขณะดับเครื่อง
ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์กระปุก
เสร็จธุระเรียบร้อยแล้วตอนกลับก็เปิดประตูรถค้างไว้
เข้าไปในรถเพียงแค่ขาเดียวคือขาซ้าย
จากนั้นก็สตาร์ทรถปรากฏว่ารถเกิดถอยหลังทันที
ตัวเองขาขวายังอยู่นอกรถใช่ไหม

ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่แขนข้างซ้ายเป็นรอยถลอกนะ
ส่วนรถก็ถอยหลังตกลงมาจากอาคารจอดรถ
แทกที่กั้นชั้นสามก็พังเสียหายด้วย
ตัวรถก็อย่างที่เห็นนะพังเสียหายยับเยินนะครับ
มีคนสอบถามเยอะเลยว่า
พี่จีรพัฒน์ห้อยพระอะไรเนี่ย

ได้คำตอบไหมคะ ได้คำตอบสิครับ

พระองค์แรกก็คือพระสมเด็จวัดปากน้ำ
รุ่นก่อสร้างพระปฐมเจดี
หลวงปู่ที่วัดให้มาแล้วกระซิบบอกว่าอย่าไปบอกใคร
แต่ว่าเมื่อวานนี้คนถามหนักเลย
แล้วก็ห้อยพระหลวงปู่หมุนวัดป่าหนองลมจังหวัดสะแก้ว
จัดทำขึ้นเมื่อครั้งอายุหลวงปู่คืออายุ หนึ่งร้อยห้า ปีนะครับ
แต่ก็ยอมรับว่าทั้งหมดทั้งมวลผมประมาทเองแหละ
ผมใส่เกียร์ค้างไว้ใส่เกียร์ถอยหลังด้วย
โดยเฉพาะการขึ้นมาจอดบนอาคารจอดรถแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะแต่เอาจริงนะคุณตอนขึ้นรถอะ
จริงก็จะต้องเวลาขึ้นรถที่ถูกต้อง
คือตัวต้องขึ้นไปอยู่บนรถแล้วแล้วสตาร์ท
ขึ้นไปเต็มตัวเอาเท้าเหยียบเบรกไว้ซะหน่อยแล้วก็สตาร์ทแต่จังหวะนี้พี่เขาขึ้นไปแค่ครึ่งตัว
ก็โชคดีกระโดดออกมาทันนะครับ
แต่เขาก็ยอมรับว่านี่แหละเกิดจากความประมาทนะครับ
มีมองมองเพียงแต่ว่า

ก็ก็ว่าเออไม่น่ามีอะไรแล้ว
บ้านรู้เรื่องยังคะ เนี่ยเนี่ยออกข่าวก็รู้
หมด อ่าแล้วรถเนี่ยพี่ปกติใช้มานานหรือยังมันปกติเคยเกิดปัญหาหรือว่าอันนี้เพราะเราขับค้างเกียร์ไว้หรือว่า มัน เป็นยังไง แม่แม่ คือคือคือ ต้องบอกว่าเออเอออย่างนี้เขาเรียกประมาท
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไม่ใช่เตรียมขึ้นขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว แต่ว่ายังขึ้นไม่
เจ็บตรงไหนไหมคะ
ด้านของเจ้าหน้าที่บริษัทประกันภัยของรถคันเกิดเหตุ
ก็เปิดเผยว่ารถคันนี้ได้ทำประกันชั้นหนึ่งไว้

ตามข้อกำหนดของกรมทันต่อไปนะครับ
แต่ว่าจุดนี้ตรงที่ตกเนี่ยตกเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็ให้ข้อสังเกตเหมือนกันนะ
บอกว่าไอ้ราวกั้นลานจอดรถเนี่ย
ทำจากไฟเบอร์ฉาบปูนสูงประมาณหนึ่งเมตร

ไฟเบอร์อ่อนหรือว่าไฟเบอร์ไม่แข็งแรงแบบนี้คือ
ไม่มีโครงเหล็กที่มันแบบแข็งแรงนะครับ

หรือว่าผู้รับเหมาที่เคยก่อสร้างอาคารนี้

เรื่องความแข็งแรงของราวกั้น
ส่วนคุณผู้ชมส่งข้อความมาทางเฟซ

รีโวระบบใหม่ถ้าไม่เหยียบคลัสสตาร์ทไม่ติดนะ

ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่
แล้วก็หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า

แล้วเราคือยังค้างเกียร์ไว้แบบนี้